ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าวันศุกร์แบบนี้ไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้าไปดูว่าวันนี้จะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนกันหรือเปล่านะคะหมูเนื้อแดงคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของ
ขาววันนี้ค่ะยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกัน